ชาวบ้านเขาไปจุดทูปขอโชคขอลาบกันที่มะพร้าวประหลาด
มะพร้าวประหลาดเนี่ยมันออกมาเนี่ยลักษณะปกติมันจะเป็นเหมือนเสียญพญานาคใช่ไหม
จะไม่รู้แต่ทีมงานก็พูดมาในหูบอกยิ้มพอหรือยัง

ทางสวนเนี่ยคนสวนเขาบอกอย่างนี้ว่าโอ๊ยตั้งแต่เกิดมาเขาก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ว่ามะพร้าวเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนพญานาคยิ้มเป็นครั้งแรก
แล้วช่วงดึกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยมีชาวบ้านเขาเอาเหล้าขาวน้ำแดงน้ำส้มหมากพลู
เอาของเส้นไหว้แหละคุณผู้ชมแล้วก็ไปจุดทูบนะคะ
แล้วก็ขอโชคลาภจากพญานาคยิ้มตรงนี้เขาก็จุดทูปเสียงทายกันออกมา
เดี๋ยวรอดูทูปเสียงทายและในสวนแห่งนี้ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ว่า
แต่ก่อนมีเรื่องเล่าขานมาช้านานจากผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
บางคนเนี่ยเคยเห็นผีบางคนเคยเห็นกระสือเขาก็เชื่อว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นดินแดนอาถรรพ์
อันนี้จุดตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ บอกแล้ว

วันนี้อาจจะมีเรื่องแบบนี้ให้ได้เก็บตกกันเยอะหน่อยคุณผู้ชม
เราจะได้มาไล่เช็คดูไงว่าที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง
สุขภาพยังดีอยู่ไหม เออ
สุขภาพกายดีสุขภาพใจไม่ค่อยดี